อุ้ยหลายคนก็ตกใจว่าเออมันน่าจะจริง
เพราะตอนนี้ก็ร้อนไงก็พากันเชื่อไปตาม

คือเวลาไปเติมน้ำมันก็คือเราใกล้หมดแล้วเราก็เติมใช่ไหม ใช่ทีเดียวอยู่ยาว
เต็มถังค่ะคราวนี้เริ่มเริ่มหน่อยเลยนะ
ใช คนเริ่มก่ ลัวน้องเฟื่องจริงๆแล้วเป็นยังไงคะ

ปตทก็ผู้ที่ให้บริการน้ำมันรายใหญ่ในไทย
ก็ออกมาแถลงเกี่ยวกับเรื่องนี้เรียบร้อย

ข้อความที่ปรากฏเนี่ยก็บอกว่า
คำเตือนจากบริษัทน้ำมัน
เนื่องจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นในภายภาคหน้า
กรุณาอย่าเติมน้ำมันระดับสูงสุด
เพราะจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดระเบิดในถังน้ำมันได้

เพื่อเหลือให้มีที่ว่างสำหรับอากาศ
อุบัติเหตุเนี่ยทางระเบิดสามารถเกิดขึ้นได้
เนื่องจากการเติมน้ำมันเต็มถัง

โอ้โหช่วยแจ้งคนอื่นคนในครอบครัว

เออ ตายแล้วคน อ่านแบบนี้ ดูเป็น ทางการไง
เปิด หัวแบบเฮ้ยต้องเชื่อต้อง แชร์กัน ต่อตกใจเออนั่นน่ะสิ

เมื่อวานนี้นะคะบริษัทปตทจำกัดมหาชน
บอกว่าตามปกติแล้ว
รถยนต์ทุกคันจะได้รับการออกแบบ
ให้รองรับไอน้ำมันในถังโดยเฉพาะ

จะสูงถึง สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเซลเซียส

นอกจากนี้น้ำมันเบนซินแล้วก็ดีเซล
จะสามารถจุดติดไฟได้เอง
ก็ต่อเมื่อมีอุณหภูมิที่สูงกว่า สองร้อยห้าสิบ องศาขึ้นไป
เพราะฉะนั้นการเติมน้ำมันเต็มถัง
จึงไม่ทำให้เกิดการระเบิดอย่างที่กล่าวอ้างแน่นอน
ดังนั้นยืนยันออกมาแบบนี้แถลงจากปตทแบบนี้
ข่าวนี้ต้องเช็คก่อนแชร์เป็นข่าวมั่วนะคะคุณผู้ชม